ก็มีการผลักดันเรื่องของโครงการตลาดต้องชม
เป็นการยกระดับตลาดชุมชนนั้น

เขามีการนำของดีของตลาดต้องชมทั้งหมด สี่สิบห้า แห่งมารวมไว้
ให้นักท่องเที่ยวไปลองชิมกันแล้วก็ต้องการจะให้สารต่อ
เรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่ต่อไปนะครับ
ประเทศไทย ที่มาจำหน่ายพร้อมโชว์อัตลักษณ์เสน่ห์ของแต่ละชุมชน
ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้ยกระดับตลาดเหล่านี้
ให้มีมาตรฐานถูกสุขอนามัยและราคาเที่ยงตรง
ปัจจุบันเปิดตลาดต้องชมครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศแล้ว
และในปีหน้าจะเพิ่มให้มีถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แห่ง
เพื่อสร้างรายได้ให้คนในชุมชนค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ตลาดต้องชมนั้น
เราต่อจิ๊กซอว์จนครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นแผนของทางกรมการค้าภายในนะครับ
ว่าจะสร้างความเข้มแข็งของตลาดภายใน
ในแต่ละตลาดเนี่ยต่อวันนะครับได้ประมาณ สี่ สี่ ห้า แสนบาท
ทั้ง สี่สิบห้า ตลาดที่คัดเลือกมาจาก เจ็ดสิบเจ็ด แห่งในวันนี้
ต่างออกลีลาเรียกลูกค้าให้เข้ามาริมชิมรสเมนูเด็ด

เพื่อดึงดูดให้ตามไปยนต์เสน่ห์ถึงที่
อย่างขนมถั่วตัดจากตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตานจังหวัดสระบุรี
ที่ยกกระทะมาเคี่ยวน้ำตาลกันสด

แล้วตัดบรรจุใส่ถุงกันหน้าร้าน

และยังมีอีกเมนูไส้กรอกปลาแนมอาหารว่างหารับประทานได้ยากจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่สืบทอดมาจากสมัยรัชกาลที่ห้าตามไปชิมได้ที่ตลาดโก้งโค้งค่ะ
แต่ก่อนจะวางแผนเดินทางไปแต่ละตลาด อย่าลืมเช็ควันเปิดปิดด้วยนะคะ เพราะแต่ละที่ไม่ได้เปิดปิดทุกวัน
ค้าได้ยกมาตรฐานของสินค้าขึ้นมาให้เป็นที่รู้จักด้วยอีกอะค่ะ คาดการณ์ว่าตลาดต้องชมสามารถเพิ่มรายได้ให้กับร้านที่มาขายประมาณ ห้าพัน บาทถึง หกพัน บาทต่อวัน
อนาคตกระทรวงพาณิชย์เตรียมผลักดันนำตลาดกลางสินค้าเกษตรและตลาดสินค้าออนไลน์มาเชื่อมโยงกับตลาดต้องชม
เพื่อเติมเต็มระบบเศรษฐกิจค่ะ
หลังจากซื้ออาหารและขนมมาเต็มไม้เต็มมือแล้วนะคะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปรับประทานอาหารตรงหน้าก่อนค่ะ
แต่ว่าถ้าใครนะคะอยากจะทานอาหารอร่อยๆแบบนี้เป็นของดีขึ้นชื่อของแต่ละภาค
งานจัดขึ้นที่ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน